ดูเลขไทยกันหน่อยนี่เจ้ามือก็ไม่รู้ว่าจะคืนกันทันหรือเปล่า
เหมือนกันสำหรับเลขดังจักรวาลเลยนะคะ
เพราะว่าสาววัยยี่สิบสี่ปีเขาแจ้งมาข่าวตัวเฮียที

สองข่าวแล้วนะ เออสองข่าวแล้วมีตัวเงินตัวทองไปซุกอยู่ในห้องเครื่องรถยนต์เธอ
ก็เรียกกู้ภัยมาจับก็ดูจะเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่แหม
พอเวลามีอะไรมาซุกห้องเครื่องทีไรจะเป็นงูจะเป็นตัวเงินตัวทอง

คนก็จะมองว่าอุ๊ย เอ็นดู
คุณดูมันดิ หน้าตาน่าเอ็นดูอยู่ในห้องเครื่องเมื่อกี้เขาส่งสายตาเว้าวอนขอความช่วยเหลือ ไหน

อ่าบอกทะเบียนก็ได้เพราะเธอก็เชื่อเหมือนกันเจ้าของรถเนี่ยว่ามันต้องมาให้โชคได้
ทำไมมันไปตรงกับรถที่น้องไปคลอดลูกอะ
ก็บอกแล้วมันเป็นเลขดังจักรวาลมาอีกแล้ว

คลอดลูกแล้วมี ยี่สิบสี่ นิ้วอะ ทะเบียนนี้เลย สองสองแปดเก้า ใช่ เออ ต้องซื้อสี่ตัวแล้วมั้งดิฉันว่า เดี๋ยว อุ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวอะไรดูเวลาเหรอ ซื้อสลากกินแบ่งมาแล้วแล้วมันซื้อเพราะเลขฝัน ไปตรงกับแปดเก้าพอดี เลขอะไร
นั่นไง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอาผ้าเดี๋ยวฉันเตรียมผ้ามาสองผืนเตรียมแป้งมาด้วย
เจ้าของรถบอกว่าเป็นเรื่องดีใกล้วันหวยออกก็เชื่อแหละว่าถ้าสองสองออกมาจริงอะเธอคงไม่ถูกหรอกหาซื้อไม่เจอแล้วจ้า

นั่นน่ะสิเดี๋ยวคุณเห็นไหมว่าวอนไหมล่ะ เอ็นดูหนูลูกเอาไปดูอีกงานนึงค่ะ นี่นี่นี่
เป็นงานศพของนางสุมาลีพลายระหารนะคะแม่ค้าอาหารตามสั่งในตลาดบ้านฉางเธอป่วยด้วยโรคซึมเศร้าแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตที่หาดพยูน
ญาติเนี่ยนำศพมาบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านฉางห้าคืน มันมีความฮือฮาเกิดขึ้นเพราะเห็นไหมเห็นอะไรไหมจางๆ

สอง สอง สองอีกแล้วคุณ

เอ๊ะมาให้โชคลาภญาติญาติพี่น้องหรือเปล่า
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะมันขายหมดเกลี้ยงไปกันตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว

ไปต่อเลยครับอีกหลายจังหวัดเมดเล่เรื่อง
ของตัวเลขแล้วกันนะเดี๋ยวเราช่วยกันเล่าแล้วกันนะฮะอันนี้คือกบสีสันแปลก
ตามันไม่ได้เหมือนกบทั่วไปเหมือนคนเอาสีไปป้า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
นายสุจินแสงแก้วนะฮะเจ้าของกบ
ก็เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าเมี่ยง
บอกว่ากบทั้งสองตัวนี้เป็นพญากบนี่
ชื่อว่าเจ้าทองกับเจ้าเงินนะแล้วก็จะเป็นกบที่เป็นมงคลที่ให้โชคลาภ
รวมไปถึงช่วยให้ค้าขายดีขึ้นนำความสุขมาให้กับชีวิตด้วยนะครับ
ทีนี้มาดูจากกบแล้วมาดูที่นี่กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เห็นบอกว่ารถติดยาวเหยียดเลยนะคะแบบนี้ค่ะ
แปลกใจไหมเราเห็นครั้งแรกเราก็แปลกใจ

ใช่คุณปรากฏว่าแห่แหนกันไปดูต้นไม้ค่ะปลูกอยู่ในไร่ข้าวโพดนี่แหละ

ไร่ข้าวโพดไร่นี้เป็นของนางสุธิราโมงขุนทศ
อยู่ในพื้นที่หนองกราดอำเภอด่านคุณทศจังหวัดนครราชศรีมาคุณดูสิ
มีต้นไม้ต้นนี้ค่ะตั้งตรงานอยู่กลางไร่ข้าวโพดแบบนี้

แล้วคุณดู สิเจ้าของไร่บอกว่ามีคนมาแวะเวียนชมเป็นจำนวนมากเลยนะนับไปนับมาเนี่ยสักประมาณนับร้อยคนต่อวันโดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาช่วงวัน ย
คนมาทำพิธีขอเลขเด็ดตามความเชื่อซึ่งส่วนใหญ่บอกตรงกัน บอกตรงกันแอดนี่นี่นี่นี่ ดูดู
คุณมันตรงกับเลขคุณเมื่อกี้

แล้วเมื่อวานนี้สิบสี่สิงหานางสมมาตรปกเสถีย เป็นแม่หมอแมวค่ะคุณผู้ชม
มาทำพิธีเข้าทรงแล้วมีการจดเลขลงในสมุดฉีกเมื่อสักครู่เนี่ย

ต่อที่วัดหนองวังวนอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยซะหน่อยค่ะ
ชาวบ้านก็ทยอยไปส่องหาเลขเด็ดจากตะเคียนขนาดใหญ่และก็เล็กความยาว สิบสอง เมตร สี่ต้น
อยู่ใต้ต้นโพอีกทีนึงหน้าสาราการประเรียนนี่เห็นไหม
เคียนทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าถูกขุดพบในระหว่างการขุดลอกแก้มลิงเพื่อกักเก็บน้ำของหมู่บ้านหนองวังวนนี่แหละ
แล้วก็เลยย้ายมาไว้ที่วัดนี้ชาวบ้านจะได้แวะมาขอโชคขอลาบกันสะดวกหน่อย
ที่ผ่านมาสมหวังกันไปหลายรายแล้วนะจ๊ะ
โอ้โหเอายังไม่หมดนะฮะเราลงใต้ไปที่ยะลากันหน่อย
เป็นกลุ่มชาวบ้านจากยาลาเขาพากันไปขอโชคขอลาบจากตะเคียนเหมือนกันนะฮะ
เป็นความยาวสักสิบเมตรซึ่งถูกโค้นแล้วทิ้งไว้เป็นปีแล้วนะฮะ
อยู่ที่บริเวณท่าน้ำคลองชลประธานบ้านฉลงตะบนคลองใหม่อำเภอยะรังที่ปัตตานีนะฮะ

โดยชาวบ้านบอกว่าทราบข่าวว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะ
เวียนไปขอโชคลาภและสมหวังกันเยอะ
แล้วก็ถูกรางวัลกันเลขท้ายบ้างอะไรบ้างหลายงวด

จนต้องนำมาคืนกลับไว้ที่เดิมก็เลยถูกทิ้งเอาไว้แบบนี้นะครับ
ส่วนที่ยะโสธรค่ะไปต่อเลย
มีฝูงต่อหัวเสือสร้างรังขนาดใหญ่อยู่บนบ้านไม้เลขที่ หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหมู่สิบ
บ้านสะดาวตำบลตาดทองนะคะ
นางนานิชาวงภาวัยหกสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้านเล่าว่า
ฝูงต่อหัวเสือฝูงนี้เนี่ยมาทำรังตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีที่แล้วค่ะ
เชื่อเลยว่านี่ต่อนำโชคแน่นอน
เพราะวันที่ฝูงต่อมาทำรังเนี่ยครอบครัวจัดงานขึ้นบ้านใหม่พอดี
แล้วฝูงต่อฝูงนี้นะไม่เคยทำร้ายใครเลย
แม้ผู้คนจะแวะเวียนมาดูกันไม่ขาดสายก็ตาม
ชาวบ้านหลายคนก็มีโชคมีลาบไปตามตามกันด้วย
เพราะว่าเอาบ้านเลขที่ของเธอเนี่ยหนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งเนี่ย
ไปซื้อเลขเด็ดเลขดังเสียงโชคแล้วก็รับทรัพย์กันทั่วหน้า
เธอเลยปล่อยให้ฝูงต่อหัวเสืออาศัยอยู่ต่อไป
และไม่เคยคิดขับไล่หรือทำลายรัง
ฝูงต่ออบพยพหนีไปที่อื่น
ก็ระวัง เออแต่ต้องระวังนะ มันใหญ่เนอะ
เพราะต่อหัวเสือเนี่ยรุมต่อยทีตายนะคะ
ครับคำชโนธที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
เนื่องแน่นไปด้วยชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย

จากพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมาครับ
หลังจากนั้นก็แวะเข้าไปที่คนต้นมะเดือยักษ์นี่แหละนะฮะ
อายุนับร้อยปีไปส่องหาเลขเด็ดตามความเชื่อนะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านบางคนก็นำกล้วยที่ไหว้เสร็จแล้วไปส่องหาเลขจากกล้วยเหมือนกัน
อืมนะฮะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ในคนต้นมะเดือก็มีนะฮะ
ลองสอบถามผู้ที่เห็นผลกล้วยบ้างก็บอกว่าเห็นเป็นเลขนั้น
เลขนี้สามบ้างเจ็ดบ้างอะไรก็ว่ากันไปบางคนก็เห็นเป็นสี
บางคนก็เห็นเป็นเก้าก็แตกต่างกันไปนะครับส่วนที่บริเวณลานบวงสวง
แน่นอนเมื่อสักครู่ก็จะมีการนำเครื่องเส้นไหว้ไปไว้
แล้วก็มีพิธีเปิดทรัพย์รับโชคบางคณะก็ให้นาคน้อยรำถวายพ่อปู่
ศรีสุโธเมื่อสักครู่นี้นะฮะนาคน้อยรำเสร็จแล้วก็บอกว่ามีปู่มา
เข้าฝันด้วยแล้วก็ชอบเลขหลายเลขเหมือนกันแต่เราบอกไม่ได้
ใครอยากรู้ไปพิมพ์ว่าในเฟซบุ๊คละกันเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้
ว่าถ้าอยากรู้เดี๋ยวจะบอกว่าเขาให้เลขอะไรมา ตั้งตัวนะเราเนี่ย
อ้าวก็เผื่อให้คุณผู้ชมมีกำลังใจวันพรุ่งนี้ต่อไป ค่ะ
คุณผู้ชมใกล้แล้วนะอีกพรุ่งนี้ใช่ไหม ค่ะ ใช่
ทีนี้มาดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะคะ